คุณผู้ชมคะมีภรรยาตามหาตัวสามีค่ะ
ตั้งแต่หกมกราคมที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าสามีมีอาชีพเดินเรือสินค้า

พอเจ็ดมกราคมภรรยาก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่บริเวณท่าเทียบเรือบรรทุกสินค้า
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอุทิยาปรากฏว่าเห็นภาพนี้
นี่คือสามีที่เธอตามหานะ
ลองดูนะคะอยู่ริมน้ำแบบนี้
แล้วเหมือนกับอยู่ดีหัวทิ้มตกลงไป
เนี่ยค่อยโง้งตัวลงไปแบบนี้ค่ะ
แล้วตกลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์
สุดท้ายพบเป็นศพเสียชีวิตนะคะ
ที่ว่าหากันไม่เจออยู่วันหนึ่งคืนนึง
ใช่ก็เลยคาดว่าเป็นโรคประจำตัวค่ะ
เป็นโรคลมชักลมชักอาจจะกำเริบ
หน้ามืดตกลงไปแล้วตอนนั้นไม่มีใครเห็นไง ครับ

ใช่ตามหาอยู่อุ้ยเป็นวันเป็นคืนนะคะ

ภรรยาตกใจมากเห็นภาพนี้ช่วงสายวันนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนสพนครหลวงจังหวัดพระนครศรีธุยา
รับแจ้งว่าเจอศพผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แม่น้ำป่าศักดิ์ก็เข้าไปตรวจสอบ

ปรากฏว่าศพนี้ก็คือนายวิรัติอาวรจิตอายุสี่สิบสองปี
อาชีพเดินเรือสินค้าที่ภรรยาออกตามหาว่าหายตัวไป
ตั้งแต่หกมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
คือก่อนหน้านี้นางเพทายอาวรจิตภรรยาของผู้เสียชีวิต
เขาออกตามหาเพราะว่าอยู่ดีสามีก็หายตัวไปหกมกราคม
มกราคมขอดูกล้องวงจรปิดที่ท่าเทียบเรือบรรทุกสินค้า
ปรากฏว่าก็เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไป
คือนายวิรัติเนี่ยอยู่บนเรือสินค้านะคะ
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นหกมกราคม
กำลังเดินอยู่บนเรือบรรทุกสินค้าที่จอดเทียบท่า

นายวิรัติเหมือนกับหน้ามืดแล้วหัวทิ้มลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์อะค่ะ
คาดว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

พอนางเพทายภรรยาเห็นภาพนี้ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ประสานนักประดาน้ำเรือท้องแบนออกค้นหาที่จุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะ
แต่ไม่เจอสุดท้ายสายวันนี้ พบเป็นศพลอยมาใกล้กับจุดที่ตกไป
พอตรวจสอบแบบละเอียดก็รู้ว่านี่แหละ
สามีของตัวเองที่เห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดว่าตกน้ำลงไป อืม
ข้างซ้ายเดินมาข้างขวา ที่เราเห็นนะนะ
แล้วเขาอะเหมือนจะมือมือจะเท้าพุกจะนั่งแล้วมันพาดอะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาวูบไหม เขาอดนอนด้วยอะ
มีค่ะลมชักแล้วก็ความดัน
อย่างที่บอกว่าสาเหตุเบื้องต้นน่าจะเป็นลักษณะของตัวผู้ตายเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วอะค่ะ
คือเป็นโรคลมชักสันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุพลัดตกเรือโรคลมชักน่าจะกำเริบ
ทำให้หน้ามืดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำ
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นก็เลยทำให้จมน้ำเสียชีวิตนะคะ